สมัยนี้นะเวลาทำงานต้องไปสแกนหน้า
ยืนอยู่หน้าเครื่องให้มันจับใบหน้าเราแล้วก็บันทึกเวลาใช่ไหม

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไปสแกนเพื่อเล็กคอร์ดเวลาทำงานที่ที่ออฟฟิศ

ทำปากจูผ่านเลย
ตอนแรกใส่แมสไม่ได้ลงทะเบียน

ตอนที่ไปลงทะเบียนบันทึกหน้าตัวเองไว้อะ
อย่าบอกว่าเธอทำท่านั้นเหรอคุณ

คือคุณจะไปยืนหน้าตรงมันก็ไม่ตรงใช่ไหม

ก็เลยต้องทำอย่างนี้ตลอดทุกครั้งที่เข้าบริษัท
แล้วทุกครั้งจะทำปากได้จูนแบบเดิมทุกครั้งหรือเปล่า
มันก็ต้องทำอะไม่งั้นมันจะไม่ผ่านอะ
เออและสุดท้ายนะเอาคลิปนี้มาลงคุณ
ตอนนี้คนไปดู สองสาม ล้านคน สองสามเป็นไง

เออคุณคิดสภาพถ้าเกิดเพื่อนต่อแถวอยู่สิบคนข้างหลัง

น้องเขาคงไม่อายอะมั้ง ไม่อายหรอกนะฮะแต่คนก็แซวจะสายเพราะต้องทำปากจู่นี่แหละ
มันไม่ผ่าน นะฮะเอาเอามาให้ดูน่ารักน่ารักเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนจากการรูดบัตรตอดบัตรสมัยก่อนเนาะ
เราก็เดี๋ยวนี้ไม่สแกนนิ้วก็สแกนใบหน้าแบบนี้ลดการสัมผัสแต่ว่าก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะ
เก็บหน้าแบบไหนก็ต้องทำหน้าแบบนั้น อืม ค่ะ คำถามเดียวเลยนะคะ
ทำหน้าแบบไหน ก็ได้ ไม่ไม่อายเขา คุณอยากดูหน้าคุณอะ